ชมไปดูของจริงกันต่อดี กว่ากับการแข่งขันตำส้มตำลีลา ที่จังหวัดมหาสารคามบอกเลยว่าสนุกสนานแซ่บแซ่บจ้า เฮ้ยอืม
โอ้โห ค่ะ ถามจริง ได้กินส้มตำบ้างไหม
น่าจะน่าจะกว่าจะได้กินก็ปวดเอวอยู่ค่ะต้องนวดก่อนนะฮะ
แต่บอกเลยว่าแซ่บแซ่บทั้งรสชาติของส้มตำแล้วก็ลีลาที่
ตัวแทนเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในงานบุญเบิกฟ้าและกาชาติจังหวัดมหาสารคามนั่นเอง
ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นะคะก็จะมีอบตต่างในพื้นที่อำเภอกันธรวิชัย
ส่งทีมตำส้มตำเข้าร่วมประกวดเข้าร่วมการแข่งขันนั่นเองจ้า
และบรรยากาศการแข่งขันก็อย่างที่เราเห็นกันไปนี่ค่ะคุณผู้ชมก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานม่วนจริงเลย
คือกองเชียร์แต่ละทีมแต่ละตำบลเนี่ยนะก็เชียร์กันมันแล้วนะคะ
แต่การแข่งขันเนี่ยค่ะเข้ามาชมกันแบบใกล้ชิดดูแต่ละทีมเห็นไหม
แต่งหน้าเสื้อผ้ามาเต็มกันหมดเลยแต่ละทีมเขาก็โชว์ลีลาทั้งเต้นทั้งรำทั้งเนี่ยโอ้โห
อนี่คือท่าตำนะ แหมมีการควงสากมีการโยนตำโอ้ยโยนกระจาดลงไปด้วยเลย
แม่งานนี้ได้ทั้งความสนุกสนานโอ้ยโอ้ยอันนี้ไหวอยู่เนอะ
อันนี้งานบุญนะคุณนะแต่ก็เป็นงานที่สนุกสนานเนาะนี่
ให้ได้ดูบรรยากาศกันไปเป็นสีสันน่ะ อย่างที่ผมบอก แล้วไม่เห็นส้มตำเลย

เพราะว่าเขาหาตัวแทนไปแข่งต่อ